ไทยได้มาเป็นเจ้าภาพและผลงานก็ถือว่าดี

เมื่อวานเนี่ยเราล้มทีมยักษ์ใหญ่อย่างอิตาลีแบบราบ

ตบลูกยางสาวไทยอันดับสิบสี่ของโลกชุดสีขาว

ฟนเนี่ย หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คนนะครับเป็น สถิติ สูงสุดของเวิลด์กรังด์ปรีซ์ครับ โอ้เยอะมาก

สถิติสูงสุดของปีนี้ในเวิลกลางปีนะครับ

นำไปก่อน สิบเอ็ดศูนย์ ในไทยนะครับในเซตแรกแล้วก็ปิดเกม ยี่สิบห้า
มีจังหวะสำคัญในการขอ วิดีโอชาเลนจ์ด้วยนะครับ
ของทางโค้ชด่วนในศรีวัชระเมธากุลนะครับเนี่ยครับ
คือมั่นใจว่าชัชชุออนเนี่ยนะครับตบแล้วติดบล็อกแน่นอน
แล้วภาพก็เห็นชัดเจนว่ามีการโดนปลายนิ้วบล็อกของทางอิตาลี
ไทยได้คะแนนไปครับ นี่ครับคะแนนสำคัญของทีมไทยหนึ่งคะแนน
สุดท้ายปิดเกมชนะไปสามเซตรวดนะครับ
เกมนี้ปลื้มจิตทำสกอร์รวมสูงสุดสิบสี่คะแนน
ทีมไทยก็คว้าชัยครั้งที่สองจากสามนัดในการเล่นในบ้านสัปดาห์นี้
อันดับสิบของกลุ่มหนึ่งมีสิบเอ็ดคะแนน
ก็เหนือตุรกีแล้วก็เบลเยี่ยมจากทั้งหมดสิบสองทีมนะครับ
ในบรรดาแฟนหนึ่งหมื่นพันคนก็มีนักกีฬาไปร่วมชมร่วมเชียร์นี่ครับ
นักแบตมินตันนะครับทั้งบุษนันพรทิพย์พุทธิตาหรือว่านฤสาพัฒน์นะครับ
ก็ไปร่วมชมร่วมเชียร์บรรยากาศที่สุดยอดของกีฬาวอเล็กบอลนะครับ
ซึ่งให้ความสนใจกันทั่วหน้าจริงดารา
เชียร์เนี่ยโอ้โห โอ้สนั่นมากนะครับไม่ต่างจากคอนเสิร์ตเลยครับ

มีคิวสู้ศึกชิงแชมป์เอเชียที่เมืองสุราบาย่าในอินโดนีเซีย
เดิมเกมแรกของกลุ่มดีเจอกับจีนอดีตแชมป์สามสมัย
ไทยรัฐทีวีถ่ายท่อสดให้ชมวันนี้
บ่ายโมงสี่สิบห้านาทีอีกสองนัดเจอกับออสเตรเลียวันอังคารนะครับ สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที
แล้วก็ฮ่องกงวันพุธ สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีครับ